กลับมาที่ความพร้อมในวันนี้นะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
จะกลับมาแข่งขันเกมที่สามคู่ที่สนใจคือการเจอกันระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์
รวมถึงความพร้อมของเกมฟุตบอลพรีเมอร์ลีกอังกฤษด้วยครับ
เชียงรายนะครับธีรศักดิ์โพอ้นกุนซือหนึ่งหนุ่มของทีมเก็บสี่แต้มในสองเกมแรก
นัดนี้จะได้พิชิตพงษ์เฉยฉิวกองกลางที่หายเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือก
ส่วนดานิโลคลิริโน่นะครับที่เพิ่งย้ายเข้ามาจะมีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น
อดีตดาวเตะของบุรีรัมย์นะครับที่ถูกยกเลิกสัญญาไป
ส่วนแนวรุกอยู่กันครบนะครับอาทิตย์สุนทรพิษ ปิยพลผานิชกุล
เวลิงตันบรูโน่แล้วก็เดสมูริโลครับฝั่งทีมเยือนบุรีรัมย์แชมป์เก่า
เล็กซันเดกามานะครับพาทีมเก็บหกแต้มเต็มในสองนัด
และกำลังลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการไม่แพ้ใครในลีก
นานสุด สี่สิบ นัดติดต่อกันเกมนี้คาดว่าจักรพันธ์แก้วพรหมจะกลับมา
สตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับสุชาวนุษนุ่มโกซุนกิและธีรทรบุญมาทัน
พร้อมกับแนวรุกอย่างคาโยฟิลิเป้และคิมซึงยอง
รวมถึงเวสลี่เฟโตซ่าเป็นตัวสอดแทรกครับ
โปรแกรมวันนี้เตะกันทั้งหมดห้าคู่นะครับอีกสี่คู่ที่เหลือสุพรรณเจอกับพัทยา
เวลาหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มราชนาวีเจอกับบีบีซียู
แล้วก็เมืองทองพบกับราชบุรีสองทุ่มแบงคอกนะครับเจอกับโอสถนะครับ